คุณผู้ชมคะปากซอยลาดพร้าวหกสิบสองใครอยู่แถวนั้นบ้างคะ
มีหนุ่มคนนึงเขาบอกว่าเขาเดินผ่านตรงนี้หลายปีมาก
แล้วก็จะมีหัวดับเพลิงหัวแดงอะค่ะ
ตรงจุดนี้คนก็จะเอาขยะไปทิ้งกันแบบนี้ตลอดเลย

จริงมันไม่ใช่อะแต่คนก็เอาไปรวมตัวกันทิ้งโดยไม่ได้นัดหมาย

แล้วก็ไปกองอยู่แบบนี้ค่ะมันก็สกปรก

เขาเลยลองไปซื้อน้ำแดงมาทูบเทียนมามาวางเอาไว้
จะได้เออตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ทำทีเป็นว่าตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเมธัศนแก้วทรายขาวค่ะ

อ้าวไม่มีขยะแล้วนี่ ไม่มีขยะแล้วนี่ เออ
กลัวอาถรรพ์เหรอ น้ำแดงดอกไม้ไปวางเอาไว้อะค่ะ
คือเหมือนกับว่าตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้

เผื่อคนจะได้ไม่กล้าเอาขยะมาทิ้ง

นายเมธัศนคนนี้บอกว่าเขาลงทุน
ใช้สตังค์ตัวเองนะวันละสามสิบอะ
ซื้อน้ำแดงซื้อดอกไม้มาวางไว้ทุกวันครับ
หวังว่าคนแถวนี้จะมีจิตสำนึกเลิกทิ้งขยะ
เขาทำมาสองสัปดาห์แล้วนะคะช่วงแรกแรก
ไม่ได้ผลคนก็ยังเอาขยะมาทิ้ง
แต่หลังนายเมธัศนบอกว่าเขายอมตื่นเช้า
แล้วบอกคนเก็บขยะว่าอย่าทิ้งน้ำแดงและดอกไม้นะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คนเก็บขยะก็นึกว่าน้ำแดงและดอกไม้คือขยะ

เขาตื่นเช้ามาให้เจอกับคนเก็บขยะแล้วบอกกับคนเก็บขยะว่า
ขยะอย่างอื่นเก็บไปขอเถอะน้ำแดงดอกไม้ทูบเทียนอะไรตรงนั้น
วางไว้ก่อนลองดู เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็ไม่เห็นน้ำแดงกับดอกไม้
กับพวงมาลัย เขาจะขอทำการทดลองดูอืม
สุดท้ายก็วางเอาไว้แบบนั้นแล้วขยะมันก็น้อยลงนะคะครับ
ผมก็ต้องเดินผ่านกองขยะกองนั้นนะครับ ทุกวันเลย
แล้วก็แบบมันมันส่งกลิ่นเหม็นมากแล้วก็มันมันเบียดทางด้วยครับ
วันหนึ่งผมก็เลยเดินไปซื้อโค้กแล้วผมก็เห็น น้ำแดง
ผมก็ผมก็เลยซื้อน้ำแดงนึกได้ซื้อน้ำแดงไปวางตรงขยะด้วยครับ
ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมขยะมันอยู่ตรงนี้
อย่างที่สองก็คือแล้วถ้าเขาไปทิ้งตรงนี้เขาจะไปทิ้งตรงไหน
แต่ว่าเรื่องถังขยะนี่ผมก็คิดว่าคงแก้ด้วยตัวเองไม่ได้ก่อน
ผมก็เลยทำทำสารตรงนั้นขึ้นมาเพื่อให้คนแบบ อาจจะกลัวนิดนึง
แล้วก็อาจจะอาจจะทิ้งน้อยลงหน่อยประมาณนี้ครับ
ตอนแรกเอาน้ำแดงไปวางแล้วเขาคิดว่าเป็นขยะ
แล้วเขาก็เก็บไป วันหลังก็เลยเอาเอาดอกไม้มาวาง
เขาจะได้รู้ว่า จริงๆขยะเขาเก็บทุกทุกทุกเช้า
ทุกเช้าครับทุกเช้าประมาณตีห้าครับผมไปตีห้าก็เจอเขาเก็บ

แล้วทำไมถึงต้องคิดเอา คืออยากเอาถังขยะมาซื้อมาบัง
ใช่ครับก็ผมก็ขับรถผ่านเส้นนี้มันจะมีจุดที่มีถังขยะ
แต่ไม่มีทางมีคนไปทิ้งเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีคนเดินผ่าน
ถังเรียงกันผมก็สงสัยว่าถ้าผมเอาถังขยะตรงนั้น
มาวางตรงนี้แทนมันจะดีกว่าหรือเปล่า
คุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเรา
ไปคุยกับคุณเมทัศน์คนนี้นะคะพอคุยเสร็จนักข่าวของเราก็ออกมา
ปากซอยลาดพร้าวหกสิบสองก็เลยแอบตั้งกล้องลองถ่ายดู
ว่าไปวางขวดน้ำแดงไปวางพวงมาลัยแล้วคนจะกล้าเอาขยะไปทิ้งไหม
เรารอดูอยู่เป็นแบบสองชั่วโมงนะ ไม่ใช่แป๊บนะ
ก็ไม่ค่อยมีเห็นไหมคะไปวางเสาตรงนู้นแทนเสาไฟข้าง
ใช่แต่ตรงเนี้ยไม่กล้าวางนี่ไงจริงแล้วคนแถวนั้นน่ะ
เขาบอกว่าคนเอาขยะไปทิ้งตรงนี้เป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ
เป็นปัญหามานานนะคะ เอาไปกองกองรวมกันแบบเนี้ย มันมักง่ายมากนะ
กลายเป็นเนี่ยน้ำเหม็นน้ำขยะเนี่ยมันก็สกปรกอะ
มีการบอกคนที่เอามาทิ้งด้วยนะคนที่อยู่แถวนั้นตรงขายของ
หน้าปากซอยตรงนั้นน่ะนะคะบอกว่าก็เอาไปทิ้งที่บ้านของตัวเองสิ
ทำไมเอามาทิ้งอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย คนทิ้งเขาไม่ฟังนะ ถูกต้อง นี่นี่นี่เห็นไหม
เขาก็มาทิ้งตรงเนี้ย ตรงหัวแดงดับเพลิงมีพวงมาลัยมีน้ำแดงอยู่
ก็เอาไปทิ้งใกล้ใกล้ดูสิ คือพอเห็นถุงหนึ่ง
พอเห็นถุงหนึ่งก็ทีนี้ก็เดี๋ยวถุงอื่นก็มา ใช่ มันคือความมักง่ายไง
คือจริงตรงนั้นน่ะถามว่ามีถังขยะไหมมีแต่อาจจะเดินไปไกลหน่อย
อยู่ในซอยหน่อยไม่ทิ้งมาทิ้งตรงนี้ง่ายดี
เพราะว่าทางกรทมเขาเนี่ยสำนักงานเขตเนี่ยหรือว่าทางเทศบาลต่างเนี่ย
เขาจะเก็บตามถังขยะที่อยู่จุดหน้าบ้านต่าง
แล้วคุณต้องใส่ถุงมัดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปทิ้ง
ถ้าถังขยะของกรทมไม่พอคุณก็อาจจะต้องหาถุงหรือว่าหาถัง
มาวางที่หน้าบ้านของคุณหรือว่าบอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่า
มีจุดนี้ด้วยนะครับช่วยมาเก็บด้วย

เพราะเห็นภาพเลยก็เดินเอาถุงมาทิ้ง

คนต่อไปก็ทิ้งตามทิ้งตามไปเรื่อย

มีน้ำแดงกับพวงมาลัย

เรื่องพวกนี้คือพูดไปก็เท่านั้นแหละใช่ไหม

อาจจะต้องรอฟังนโยบายดี
จากพักการเมืองไหน เลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น